ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นคำถามมากมายในสังคม
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังเราสองคนนี่คือหลวงพ่อพูลท่านมรณภาพไปแล้วนะครับเกือบยี่สิบปีนะครับอดีตเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมที่จังหวัดนครปฐม แล้วสองคน
มันก็มีกรณีที่ต้องออกมาชี้แจงกัน

กับฝั่งที่มองว่าไม่เหมาะสม
มันเริ่มมาจากภาพวันที่หนึ่งสิงหาคมต้องดูวันนั้นก่อน

นั่นคือรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อพูลนะฮะ องค์ใหญ่นะครับ ค่ะ
อยู่ที่วิหารหลวงพ่อพูลวัดไผลล้อมตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
วัดไผลล้อมก็มีหลวงพี่น้ำฝนท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะฮะพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
วันนั้นเนี่ยหนึ่งสิงหาคมเนี่ย หลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดไผลล้อมศิษย์เอกของหลวงพ่อพูล
ได้จัดพิธีศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนผ้าครองถวายหลวงพ่อพูลครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีชาตการ
หลวงพ่อพูลที่ท่านละสังขารไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้ว

นี่คือสรีระสังขารของหลวงพ่อพูล
ก่อนร่วมพิธีก็มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์ศิษยานุสิตก็ยกสังขารหลวงพ่อพูล
ออกมาจากโรงแก้ว คือใครไปใครมาก็จะเห็นจากโรงแก้วนั่นแหละ

แต่วันนั้นก็นิมนต์สรีระสังขารท่านมามาส่งน้ำมาเช็ดตัว
นี่นะฮะ เปลี่ยนผ้าครองถวายสังขาร
ก็มีหลวงพี่น้ำฝนท่านก็เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ศิษยานุสิตต่าง
ก็จะเห็นว่ามีลูกศิษย์ทั้งผู้หญิงผู้ชาย

นี่ฮะก็เช็ดนะฮะ
รีระสังขารของท่านก้มกราบกันนะครับ
หลดแตะไปที่ปลายเท้าของสังขารก็มีเพื่อความเป็นสุริมงคล
มีนักแสดงชื่อดังอย่างคุณจาพนมมาด้วยนะ

นี่นี่ใช่ไหมคุณจาพนม
นี่แหละฮะนี่ไงคะที่อยู่ตรงปลายเท้าเนี่ย

แต่ที่หลายคนไม่สบายใจก็จะเป็นภาพของศรีกา

ที่มาช่วยเหมือนกับเช็ดทำความสะอาดสรีระสังขารของท่าน
เพราะปกติเราก็จะจะรู้กันอยู่แล้วทราบกันอยู่แล้วว่า
ผู้หญิงกับพระสงฆ์กับศรีกากับญาติโยมผู้หญิงเนี่ย

แต่ในมุมนี้บางคนก็บอกว่าอ้าวก็ท่านละสังขารไปแล้ว

หลวงพี่น้ำฝนท่านก็คอยดำเนินการต่างอยู่นะครับ

หลวงพ่อพูลเนี่ยผมให้ข้อมูลทางประวัติของท่านก่อนนะครับ
ก่อนจะพาไปดูเรื่องราวกระแสต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
จากภาพวันที่หนึ่งสิงหาคมตรงนี้นะครับ หลวงพ่อพูนท่านเกิดเมื่อห้าพฤศจิกายนพศสองพัน
จากนั้นอุปสมบทเมื่อพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลวงพ่อพูนท่านขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมที่นครปฐม
แล้วเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีหลวงพ่อพูนท่านก็มรณภาพละสังขาร
สิริอายุตอนนั้นเก้าสิบสามปี ทางวัดก็ได้ เก็บสรีระสังขารของท่านเอาไว้ในโลงแก้ว ที่วิหารหลวงพ่อพูน ในลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อย
สรีระสังขารก็เป็นแบบนี้นี่ฮะ

ปีในวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีชาตการเมื่อหนึ่งสิงหาคมนะครับ
หลวงพี่น้ำฝนเจ้าวัดวัดไผลล้อมก็เลยจัดพิธีเปลี่ยนผ้าคลองถวาย
แล้วก็มีการส่งน้ำเช็ดตัวนะฮะเปลี่ยนผ้าครองถวายสังขารนะครับ
แต่มันเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีอย่างที่บอก
เอาอย่างคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตร นี่ นี่ค่ะ

มันสมควรไหมคะเอาร่างพระเกจิซึ่งเป็นครูบาอาจารย์
มาให้คาราวาสญาติโยมแตะแตะจิ้มจิ้มโดยเฉพาะก็ที่เป็นผู้หญิง
เรื่องแค่นี้ทำไมคิดไม่ได้คะอายเขาบ้างไหม
เวลาไปบอกใครต่อใครว่าฉันเป็นตำรวจพระ
ตำรวจพระก็คือพระวิญญาธิการ หลวงพี่น้ำฝนท่านเป็นพระวิญญาธิการด้วย ค่ะ ค่ะ
ก็จะคอยตรวจสอบเรื่องราวต่างอะกรณีล่าสุดก็เพิ่งมีวิวาทะกับ
ที่ท่านออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วก็มีคนบอกว่าไม่เหมาะสม
หรือเหมาะสมอะไรยังไงพวกนี้นะครับ ค่ะ
แล้วแพรรี่ไพวัน ก็ยังแสดงความเห็นใต้โพสต์เพิ่มเติม
บอกว่าการเก็บร่างของครูบาอาจารย์ไว้เพื่อสักการะบูชา
ก็พอจะเข้าใจได้นะคะแม้จะขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจน
เรื่องการให้พิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกายตามหลักพระไตรลักษณ์
แต่เก็บไว้แล้วก็ควรคำนึงถึงเรื่องความเหมาะสม
สรุปก็คือ คุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยมองว่าไม่เหมาะสมนั่นแหละ
คือจริงมองว่าไม่เหมาะสมทั้งในเรื่องของให้ศิษยานุสิตมาแตะจิ้ม
แล้วก็มีศรีการวมถึงการนำสรีระสังขารของพระเกจิที่ล่วงแล้วออกไปแล้วออกมา
เหมือนกับแบบเผยแพร่ให้คนได้เห็นในสภาพแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แม้จะขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจนแต่ก็พอเข้าใจได้
แต่เพียงว่าความเหมาะสมในวันนั้นเนี่ยมันเหมาะไหม
นี่นะฮะที่แพรรี่ไพวันถามไป
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยส่งตินะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดไผลล้อม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่ฮะก็ได้เจอกับนี่ฮะ
นี่คือลูกศิษย์ของหลวงพ่อพูลนะฮะเป็นลูกศิษย์ของวัดไผลล้อม
พี่นิสารัฐปัจจุบันอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ทางพี่นิสารัฐเนี่ยบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพูลมาสามสิบปีแล้ว
ตั้งแต่หลวงพ่อพูลยังไม่มรณภาพ พอหลวงพ่อพูลมรณภาพ
ปรากฏว่าร่างกายท่านไม่เน่าเปื่อยนะแล้วก็มีทองขึ้นทั่วร่างกาย
วัดไผลล้อมก็เก็บสรีระสังขารท่านไว้แล้วทุกทุกปีเนี่ย
จะนำร่างท่านมาเปลี่ยนผ้าลูกศิษย์จะมาร่วมกันทำพิธีทำความสะอาด
สรีระสังขารของท่านด้วยแต่ทุกคนต้องสวมถุงมือ
ใช้สำลีใช้วาสลีนชำระร่างของหลวงพ่อ
อย่างตัวเธอเนี่ย ก็ใช้หน้าผากนะส่วนที่ไปสัมผัสกับเท้าของท่าน
เพื่อความเป็นสิริมงคล มันไม่ใช่ลักษณะแบบศรีกาไปแตะต้องพระสงฆ์
อย่างนั้นไม่ใช่ ขอให้เข้าใจด้วย กระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากคนที่ไม่เห็นด้วย
ไม่มีความศรัทธาหลวงพ่อพูลไม่เหมือนอย่างเธอที่เป็นลูกศิษย์

คือศรัทธาที่นี่มาก แล้วถามว่าคุณแพรรี่หรือใครใครทั้งหมดที่เอาไปล้อเล่นอะกับความรู้สึกของพวกเราอะ
คุณไม่ได้เป็นลูกศิษย์ไม่ได้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขานะเรานะ
ดูที่เขาไปโพสต์กันว่าเอาหลวงปู่ภูลเนี่ยไปแช่ไฟบรีน
เพื่อมาหากินพี่ถามว่าหากินตรงไหน
ไม่มีค่าใช้จ่ายบาทเดียว มาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะพี่กินข้าวฟรีค่ะ
ท่านพระอริยสงฆ์ที่สูงสุดคือท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานมาก
แล้วพอไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยก็หาว่าแช่โน่นแช่นี่
พี่ตั้งแต่ท่านไม่เสียจนเขาเสีย แล้วพี่ที่เกาะติดอยู่ตลอด
อันนี้ลูกศิษย์วัดนะครับที่ออกมาพูดถึงตรงนี้นะฮะ
เมื่อสักครู่ฟังคุณแพรรี่ไปใช่ไหมฝ่ายที่มองว่าไม่เหมาะสมใช่ไหม

อาจารย์จตุรงจงอาสานะครับนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนานะครับ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเราไปถามอาจารย์จตุรงค์นะครับ
นี่ติไปคุยด้วยอาจารย์จตุรงค์บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรไม่เหมาะสมนะครับ
ส่วนลูกศิษย์ที่บอกว่าเป็นการระลึกถึงบุญคุณของหลวงพระคูณนั้น
เป็นการคิดไปเอง วัดอื่นก็มีการนำสรีระของพระเกจิอาจารย์เนี่ย
ออกมาทำความสะอาดเหมือนกันแต่คนที่ทำเนี่ยจะเป็นพระหรือเจ้าหน้าที่
ทีนี้การออกมาวิภาควิจารณ์เรื่องนี้แล้วมีข่าวว่าหลวงพี่น้ำฝน
จ้าวาดวัดไผลล้อมท่านจะฟ้องร้องนั้น ทางอาจารย์จตุรงค์บอกว่าไม่กังวลนะฮะ วัดอื่นเขาก็รำลึกผ่านโลงศพ มีใครเข้ามารำลึกผ่านการการสัมผัสการถูกันอะไร ในมุมมองของอาจารย์คิดว่าพฤติกรรม ฟังไม่ขึ้นสำหรับผมสำหรับผม
นะ พุทธศาสนิกชนนะฟังไม่ขึ้น ให้ประชาชนตัดสินว่าคนดีหรือคุณชั่ว
แต่ไม่ใช่จะมาฟ้องปิดปากให้ลบผมคงไม่ลบให้อะฮะ
ยิ่งยิ่งแสดงพฤติกรรมหรือสันดารอย่างนี้นะครับ
ขออภัยฮะไม่ลบฮะ ฝากเตือนไว้นะครับ ฟ้องแพ้ ก็อาบัติถุลใจนะครับ
ฟ้องชนะองค์ปาราชิกนะฮะมึงถอดพระเหลืองนะฮะอันนี้เรียนตรง ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับทาง อาจารย์ออสนะฮะ รองศาสตราจารย์วิรชัยพุทธวงศ์นะครับ อาจารย์ออสเนี่ยบอกว่าการสัมผัส ยิ่งเสี่ยงจะทำให้สรีระสังขารของหลวงพ่อท่านเสียหายได้ เพราะเชื้อโรคจากร่างกายนะจากการหายใจจากปากหรือจากส่วนอื่นๆของคนเนี่ยจะลงไปป
เปื้อนกับสรีระสังขารนะครับแม้ว่าผู้ที่ไปจับต้องจะสวมถุงมือก็ตาม
พร้อมแนะนำให้ทางวัดไผลล้อมจัดเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อพูล
ในโรงแก้วแบบไม่ควรเปิดให้มีการสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้เลยนะครับ
และให้คำนึงถึงข้อกฎหมายเกี่ยวกับสรีระสังขารด้วย
ขอให้พิจารณาอย่างรอบด้านเพราะมีผลกับด้านจิตใจของผู้ที่เลื่อมใสสัทธาด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะทุกผู้ชมครับวันนี้นะครับที่วัดไผลล้อมนะครับ
คือหลวงพี่น้ำฝนจ้าวาดวัดช่วงกลางวันเนี่ย
ท่าน ติดกิจนิมนต์นะครับไป ที่อื่นนะฮะไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ
แต่ท่านก็มอบหมายให้ทนายพจน์นะฮะทนายพจน์นี่เป็นวัยยาวัชกรฝ่ายกฎหมายของวัดไผลล้อมด้วยนะครับ
ได้มาชี้แจงนะครับทนายพจน์เนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นการ ส่งน้ำทำความสะอาดนะครับการเปลี่ยนผ้าครองถวายหลวงพ่อพูล
ทำมาต่อเนื่องเนี่ยสิบหกปีแล้ว เพื่อรำลึกถึงพระคุณคุณงามความดีหลักคำสอนของหลวงพ่อพูล
ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคารพสัทธานะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าพิธีดังกล่าวไม่มีการเรียกรับเงินอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่มีการเอาผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วยังมีวัดอื่นที่ก็นำศิลสังขารของพระเกจิที่ไม่เน่าเปื่อย
มาส่งน้ำมาทำความสะอาดเหมือนกัน กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งทำให้วัดไผลล้อมและหลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดได้รับความเสียหาย
ลูกศิษย์ของวัดไผลล้อมเตรียมจะฟ้องร้องดำเนินคดีนะฮะ อ่า อืม
บอกว่าเพื่อเป็นการปกป้องพระพุทธศาสนาในข้อหาหมินประมาทด้วยการโฆษณา
วันนี้ช่วงกลางวันหลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดท่านติดกิจนิมนต์ไม่อยู่ที่วัดใช่ไหม
เลยให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยมาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนแบบนี้
แต่ล่าสุดนี่ท่านกลับมาที่วัดพอดีค่ะเราก็เลยได้โทรไปสอบถามหลวงพี่น้ำฝนนะฮะ
หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าทุกปีทางวัดไผลล้อมจะจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้อยู่แล้ว
คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นคนที่ไม่มีความศรัทธาหลวงพ่อพูล
แล้วกรณีที่เข้าไปเปลี่ยนผ้า ลูกศิษย์ต้องสวมถุงมือ ที่สำคัญโยมผู้หญิงที่เข้าไปร่วมเปลี่ยนผ้า
จะใช้หน้าผากสัมผัสที่เท้าของหลวงพ่อเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ถือว่าผิด
เพราะหลวงพ่อพูลท่านละสังขารไปแล้ว จึงขอเตือนไปยังคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
เตือนว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะฮะ ดูสรีระสังขารท่านน่ะก็ต้องใส่ถุงมือกันทุกคนแล้วก็ใส่ผ้าก๊อซเช็ดเอาผ้าก๊อซเนี่ยชุบแอลกอฮอล์มาอธิษฐาน เออเพราะท่านละสังขารไปแล้วครับแต่คนที่เอาไปพูดน่ะนรกในกินกบาลน่ะเพราะนั้นก็แล้วแต่เวร ครับ

ทางวัดแล้วก็หลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดท่านก็ชี้แจง
ก็บอกมาแบบนี้นะครับเราก็ให้ฟังทั้งสองมุมสองฝ่าย